ขั้นตอนการเตรียมดินเป็นหัวใจหลักในการทำเครื่องปั้นดินเผา
โดยจะต้องใช้ดินที่ได้จากชุมชนด่านเกวียนบริเวณลุ่มแม่น้ำมูลเท่านั้น
เมื่อขุดดินมาแล้วก็จะพักทิ้งไว้ก่อนเพื่อเป็นการเตรียมดิน
เป็นการพักทิ้งไว้ในบ่อหมักดิน
ก่อนที่จะมีการผสมเนื้อดินกับทรายให้เข้ากัน
ซึ่งระหว่างที่พักดินนี้
ก็จะต้องมีการพรมน้ำให้กับดินเหนียว
เพื่อให้ดินยังมีความชุ่มชื้นไม่แห้งหรือแตก
และช่วยให้ปั้นขึ้นรูปได้ง่ายขึ้น
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน